ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการบันเทิงไทยรัฐนะคะ

ใช่แล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะข่าวแรกของเราในวันนี้ยังหนีไม่พ้น

ที่ตำรวจของเรานะคะสามารถจับกลุ่มพ่อค้ายาเสพติดรายใหญ่อย่างไซสนะได้นะคะ
ซึ่งก็มีการซัดทอดไปถึงเหล่าคนในวงการบันเทิงบ้านเรา
ไฮโซรวมไปถึงเซเลบิตี้ชื่อดัง
ซึ่งหนึ่งในนั้นเนี่ยชาวเน็ตเขาจับสังเกตไปถึงสองพระเอก
ที่มีภาพร่วมเฟรมกับบุคคลที่มีหน้าตาละไม้คล้ายกับไซสนะ
เมื่อวานหนึ่งออานัทลาพาณิชย์เขาออกมาเคลียร์ไปแล้ว

ล่าสุดมาถึงอ๋อมอักภัณฑ์กันบ้างนะคะ
ต้องบอกแบบนี้นะคะว่าทำเอาเหล่านักสืบไซเบอร์พากันแกะรอยตามสืบ
แล้วก็ให้บังเอิญไปขุดเจอภาพถ่ายของสองพระเอกหนุ่มนะคะ
อ๋อมอักภัณฑ์และอานัทลาพาณิชย์ร่วมเฟรมกับผู้ชายคนหนึ่ง
ซึ่งหลายคนตั้งข้อสังเกตว่ามีใบหน้าคล้ายกับไซสนะ
ก็เลยเกิดเป็นประเด็นให้หลายคนสงสัยว่า
สองนักแสดงหนุ่มมีความเชื่อมโยงกับเครือข่ายการค้ายาเสพติดนี้หรือไม่

ได้รับการเปิดเผยข้อมูลจากคนใกล้ชิดของพระเอกหนุ่มอ๋อมอักภัณฑ์
ถึงที่มาของภาพถ่ายดังกล่าวนะคะ
ว่าเป็นภาพในงานเลี้ยงของนิตยสารชื่อดัง
ที่วางจำหน่ายในลาวเมื่อประมาณสองปีที่แล้ว
แล้วก็ได้มีการเชิญดาราเซลปชื่อดังทั้งของไทยและลาวไปร่วมงานหลายคน
โดยได้มีการขอถ่ายรูปด้วยกันตามปกติ
แต่ทั้งนี้ยืนยันนะคะว่าบุคคลในภาพเนี่ยไม่ใช่ไซสนะพ่อค้ายาเสพติด

ส่วนฝั่งของอ๋อมนั้นตอนแรกที่ตกเป็นข่าวก็รู้สึกงงอยู่เหมือนกัน
แต่ไม่ได้ซีเรียสอะไรเพราะไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเครือข่ายดังกล่าว
เรื่องต้นก็ได้เข้าไปชี้แจงกับทางช่องต้นสังกัดแล้วนะคะ
ซึ่งผู้ใหญ่ก็เข้าใจดีแฟนทุกคนสบายใจหายห่วงได้เลยจ้า
ใช่ค่ะก็ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งเป็นอีกหนึ่งหนุ่มแล้วกัน
ที่ถูกจับตามองมากเป็นพิเศษเพราะบังเอิญ
หลายคนบอกเหมือนจริงคล้ายจริงนะคะ

นัทก็บอกว่าเป็นการไปร่วมงานแล้วมีการถ่ายรูปก็เป็นไปในทิศทางเดียวกันนะคะกับอ๋อมอรรคพันธ์ที่เขาบอกว่าไปร่วมงานแล้วก็มีการถ่ายรูปกันเท่า